จังหวัดกาญจนบุรีครับมีวัยรุ่นนัดเคลียร์ปัญหากัน
เห็นว่ามีเรื่องมีราวทะเลาะกันเขม่นกัน
นัดเคลียร์กันรอบนี้เนี่ยใช้ปืนครับ
จ่อยิงมีคนเจ็บสาหัส
แล้วคนที่รับกระสุนแบบเต็ม
เพราะคนแรกแค่เจ็บเพราะกระสุนถ่างบริเวณหัวนี้ไป
ไปเจาะเข้าร่างลุงของเขาล้มนอนแน่นิ่ง

บริเวณจุดเกิดเหตุคือหลังวัดเนินพระงาม

พบศพนายมณฑลหรือว่านายทนอายุ สี่สิบสอง
นอนตายอยู่กลางถนนถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์
ไม่ทราบขนาดเข้าที่หัวครับ
บริเวณใบหน้าหน้าอกรวมแล้ว เจ็ด แห่งด้วยกัน
ผู้ตายมีศักดิ์เป็นลุงของคนยิงครับ
ซึ่งคนก่อเหตุนั่นก็คือในเบิร์ตหรือว่านายวิศนุอายุ ยี่สิบเอ็ด
บ้านอยู่ห่างกับบริเวณจุดนี้ประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง มีคนตายหนึ่งแล้วมีคนเจ็บอีกหนึ่งครับชื่อว่านายกิตติกรหรือว่าในฟิล์มอายุยี่สิบสองปีถูกยิงด้วยปืนชนิด ค่ะ
ถากเข้าไปที่บริเวณหัวเจ็บสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ใกล้กันพบมอเตอร์ไซค์ของคนเจ็บ
สีขาวจอดล้มอยู่ก่อนที่จะพาคนเจ็บเร่งส่งรักษา
หลังจากเกิดเหตุครับญาติผู้ตายก็เดินทางมา
ทันทีที่พบร่างเห็นไหมฮะมอเตอร์ไซค์สีขาวคันนี้
ของคนเจ็บเมื่อกี้นี้ และเลยไปอีกนิดหนึ่ง ค่ะ
นั่นคือร่างของผู้ตายในทนครับ ญาติร้องไห้เสียใจฮะ
เสียงร้องไห้ของเขานี่คือนักข่าวได้ยินชาวบ้านได้ยินก็สงสารนะฮะ
สอบสวนเนี่ยทราบว่าปกติแล้ว มือยิงก็คือในเบิร์ตนั้น
กับคนเจ็บคือในฟิล์มเนี่ยไม่ค่อยถูกกันครับ
คำเหม็นกันก่อนเกิดเหตุ คนที่บาดเจ็บ ที่โดนยิงกระสุนถากหัวเนี่ย
ไปร่วมงานแต่งในหมู่บ้านพอเสร็จงานก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
พร้อมกับเพื่อนแปดคน รถทั้งหมดสามคันครับ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคนก่อเหตุคือในเบิร์ตมือยิงเนี่ย
มาเรียกให้รถจอด ต้องการจะเคลียร์ ระหว่างที่กำลังคุยอยู่นั้น
ในเบิร์ตชักปืนออกมาเลยครับชักลูกซองสั้นไทยประดิษฐ
จ่อยิงใส่คนเจ็บกระสุนถากเข้าที่หัว
แล้วกระสุนเนี่ยพุ่งไปโดนเจาะเข้าที่ร่างของนายทนครับ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของคนก่อเหตุนะฮะ ในทนยืนอยู่ข้างหลังพอดี
แล้วกระสุนเจ้ากรรมก็ไปเจาะร่างอยู่พอดีเลยตรงนั้นครับ
ก่อเหตุเสร็จปั๊บในเบิร์ตตกใจรีบขึ้นกระบะแล้วขับหลบหนีไป
บอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันเพื่อนของคนเจ็บ
เคยแชร์โพสต์ แล้วมีการเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
คนจริงเขาจะไม่โชว์คนโชว์เขาเรียกคนไม่จริง
ปืนมีไว้ยิงไม่ได้มีไว้โชว์
มีการแชร์โพสต์แล้วก็มีการแคปชั่นข้อความไว้แบบนี้ครับ
หลังจากนั้นในเบิร์ตคนยิงเนี่ยก็โพสต์สตอรี่
บอกว่าเจอกันไม่มีโชว์อย่าวิ่งอีกนะรู้เรื่อง
ลักษณะคล้ายกับการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาครับ
เนี่ยฮะ ที่มีการโพสต์ข้อความเอาไว้
นั่นก็เลยเป็นเรื่องราวที่นำมาสู่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ทีนี้ถามว่าปมเหตุเนี่ยมันคือเรื่องการท้าทายกันไหม
หรือมันคือยังไงกันแน่วันนี้เราส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
นี่รอยเลือดยังคาอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
พี่เคี่ยวได้ไปคุยกับคุณยายที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
แกบอกแกนอนไม่หลับเลยนะเพราะภาพมันติดตา
ตอนเกิดเหตุแกนั่งเล่นอยู่ที่เปรย์ใต้ต้นมะม่วง
เห็นรถมาจอดกันบนถนนหลายคันเลย
แล้วมันก็ยิงกันปุ้งปั้งไปเลยอะ
ยายก็แก่แล้วเนอะหูก็ไม่ค่อยดีอะ
แต่ยายได้ยินเสียงปืนเลยนะ น่าจะคุยกันให้รู้เรื่อง มันลงมา ยายก็ไม่ได้ยินหรอก ไอ้รถเครื่องมันก็ลงมาคุยแบบมันคุยไม่คุยก็ไม่รู้
มาทำหน้าบ้านเราเลยนะ เออนี่ลูกชายยังไม่กลับ
ยังไม่รู้เลือดยังแดงอยู่เนี่ย
เราได้คุยกับญาติของผู้ตายนะคะก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ย
เป็นกลุ่มวัยรุ่นครับกลุ่มของเบิร์ตกอกมะตูมฝั่งมือยิง
แล้วก็กลุ่มของฟิล์มคนเจ็บก็เหมือนที่คิงเล่าเมื่อกี้อะค่ะ
ว่าเขาท้าทายผ่านโซเชียลกันมาหลายเดือนแล้วนะคะ
แล้วเขามีการเคลียร์ใจกันไปหลายรอบแล้วโดยมีผู้ใหญ่ในชุมชนเป็นคนกลาง
ที่ผ่านมาเขาบอกว่าฟิล์มฝั่งคนเจ็บเนี่ยชอบมาหาเรื่องที่บ้าน
อย่างเมื่อวานนี้ฟิล์มมาร่วมงานแต่งของญาติอีกหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์สามคันมากับเพื่อนแปดคนจังหวะผ่านบ้าน
มันก็ต้องมีการจอดเบิ้ลเครื่องใส่ซะหน่อยแถมขากลับบุกเข้ามาหาเรื่องถึงในบ้าน
จนตัวเธอเองต้องไล่ออกไปด้วยการจุดประทัดไล่นกใส่ท่อพีวีซีอะค่ะ
กลุ่มของฟิล์มคิดว่ายิงปืน
วิ่งหนีตายกันหัวซุกหัวสุนทิ้งรองเท้าไว้หนึ่งคู่
วันนี้สิบเอ็ดโมง ฟิล์มกลับจากงานแต่งของญาติ
แล้วก็ขี่รถหนีไป คนตายอะขี่ตามไป
แล้วก็เลยถูกในเบิร์ตที่เป็นญาติกันเองยิงตายค่ะ
กินเหล้าอยู่กินเบียร์น่ะอยู่คนเดียวหน้าบ้าน และไอ้ฟิล์มอะมันมาเบิ้ลตั้งแต่ตรงนู้นอะ ตรงนี้ และก็ตรงบ้านเก้าสี่ จ้ะ อืม
ชาวบ้านรู้หมดพี่ถามชาวบ้านเลยเขาได้ยินทั้งนั้น

แต่หนูได้แค่ถามว่ามึงมาเบิ้ลรถทำไม

แต่มันเป็นไอ้ฟิล์มและร่านเข้า
เข้ามาด้วยกันแต่เข้าไปก้อนสองคันแล้วเลือกไอ้ฟิล์มคันเดียว
พี่ก็เลยอยากอยากให้ความเป็นธรรม พี่ด้วย ใช่
ใช่มันก็ต้องฟังสองฝ่ายอะพี่
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหนูไม่ได้โกหกมันเป็นอย่างนี้จริง
ส่วนตัวโกรธเบิร์ตไหมที่จังหวะมันพลาดแล้วโดนพี่ชาย
มันไม่โกรธหรอกพี่เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย
เพราะว่าไอ้ฟิล์มมันจะแทงหลานแทงไอ้เบิร์ต

กระสุนก็เลยพาดโดนพี่ชายข้างล่าง
เราได้คุยกับเพื่อนของฟิล์มฝั่งคนเจ็บนะคะ
เขาบอกวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เมื่อก่อนคือเพื่อนกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
แต่มีเรื่องกันแล้วก็เลยทำให้เลิกคบกันไป

ซึ่งฝั่งเบิร์ตเนี่ยพากลุ่มเพื่อนเจ็ดแปดคนพร้อมมีดพร้อมปืนมาบุกที่บ้าน
โชคดีที่ตอนนั้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีไว้ด้วย
แต่ก็มีผู้ใหญ่มาเคลียร์แล้วก็ถอนแจ้งความกันไป

ไปติดทหารมาสองปีกว่าแล้ว
ยืนยันว่าต้นเหตุไม่ได้เกิดจากงานแต่งงานที่บอกว่าไปงานแต่งแล้วก็เลยมาทะเลาะกันยิงกันคอมเมนต์กันเนี่ย
คือเมื่อวานเนี่ยเป็นวันที่ฟิล์มปลดประจำการทหารพอดีค่ะ
ถึงได้โอกาสมาร่วมงานแต่งที่หมู่บ้าน
แล้วก็รู้มาว่าระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ยไปเจอเข้ากับกลุ่มของในเบิร์ตฝั่งมือปืน
ก็เลยทะเลาะวิวาสกันซึ่งหน้าตรงนั้นนั่นแหละ
มีการยิงปืนขึ้นฟ้าสองครั้งแล้ววันนี้มาร่วมงานแต่งอีก
ฝั่งเบิร์ตรู้ว่าฟิล์มมาก็เลยไปดักรอแล้วก็ยิงจนตายนี่แหละ
ทางฝั่งของฟิล์มเขาเชื่อนะว่าน่าจะเป็นการวางแผนดักฆ่าฟิล์ม
เพราะถึงขั้นรู้ว่าจะเข้าจะออกงานแต่งกี่โมง เคยเคยมีโพสต์โพสต์กันเห็นว่าโพสต์กันต้อง

เคยไปเบิ้ลกัน แล้วก็ไปเบิ้ลแถวหน้าบ้านเขาเคยเหมือนแบบทะเลาะกันมาก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องมันก็ต้องนานแล้ว ใช่แล้วทีนี้เมื่อวานอะเพิ่งปลดทหารมา แล้วก็จะกลับบ้านเขาเลยเรียกแล้วพอ

ยิงกัน เฟซบุ๊กที่โพสต์ท้าทายกันมันเรื่องอะไรครับ หลัก เหมือนหาว่าไอ้คนบาดเจ็บอะไปเบิ้ล
น่าจะประมาณนี้นั้นที่ที่มันเล่าให้หนูฟัง
แค่เรื่องเบิ้ลรถเลย ใช่ ความคืบหน้าทางคดีนะคะ
เห็นว่าในเบิร์ตเนี่ยติดต่อขอมอบตัวแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเพื่อนสนิทของในเบิร์ตแล้วก็น้าของในเบิร์ตบอกว่า
ตอนนี้เบิร์ตเองก็เครียดที่
ผู้ตายที่เป็นลุงของตัวเองมาถูกลูกหลงจนตาย
เดิมทีเบิร์ตกับฟิล์มเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันมา
แต่ก็เลิกคบกันไปกว่าหนึ่งปีแล้วค่ะ
แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามีการท้าทายผ่านทางโซเชียล

มีผู้ใหญ่เป็นคนกลางมาเคลียร์ให้ก็หลายต่อหลายรอบ

แล้วก็รู้เรื่องที่ฟิล์มไปบุกบ้านของน้องสาว

กลายเป็นถูกลูกหลงยิงเสียชีวิตเลยนะคะ

แล้วก็ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืน

จากกองการกองกำกับการสืบสวน

กลุ่มเดียวกันจนบาดเจ็บแล้วกระสุนไปเจาะเข้าที่ลุงของเขา
จนตายเนี่ยนะฮะเขากดโทรศัพท์ยกหูโทรหาเมียครับบอกว่า ยิงคน
ตาย โทรบอกเมียว่ายิงคนตายแล้วเดินทางไปที่บ้านครับพอไป
ถึงบ้านสิ่งที่เขาทำก็คือโผล่ไปกอดเมียแล้วบอกว่าดูแล
ตัวเองให้ดีนะแล้วก็ดูแลลูกสาวให้ดีด้วยเขามีลูกสาว
อายุยังน้อยอยู่เลยครับสามขวบฮะคุณผู้ชมมิ้นครับจากนั้นตัดสิน
ใจขอมอบตัวกับตำรวจแล้วยอมรับว่าเขาใช้ปืนยิงในฟิล์มเพื่อน
เก่าเขาจริงๆแล้วมันก็พลาดพลาดไปโดนลุงทนจนตายยอมรับว่า

ตัวของในเบิร์ตเองนั้นก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกับเพื่อนสักเท่า
ไหร่ก็เลยต้องแตกกลุ่มแยกกันใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับเมีย
ของในเบิร์ตก็บอกว่าที่ผ่านมาผัวฉันเนี่ย
ทะเลาะกับฟิล์มอยู่บ่อยมีปัญหากันคำเมนต์กัน
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาล่าสุดนะฮะ
สำหรับอาการของในฟิล์มคนเจ็บเบื้องต้น

ยังคงต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิด
อย่างที่บอกว่าถูกยิงเข้าที่บริเวณหัว
ต่อให้ถากไปก็ตามก็ถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างมาก